เนี่ยฮะไปที่กลุ่มวิสาหกิจผู้เลี้ยงปลาและแปรรูปปลาบ้านวังแร่ตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก
บอกก่อนนิดนึงแถวบางระกำเนี่ยปลาเยอะ อยู่ติดแหล่งน้ำไง อ๋อน้ำเยอะ
ใช่ครับก็เขามารวมตัวกันนะครับเพื่อเร่งมือผลิตขนมที่แสนอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพอย่างคุกกี้
บางคนบอกคุกกี้มันดีต่อสุขภาพอะไรคุณชนะมันทั้งหวานมันทั้งแป้งเยอะ
ฟังให้จบก่อนนะฮะนี่คือคุกกี้ปลาแห้งคุณไม่เคยเห็นที่ไหนที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
เข้าใจด้วยว่าปลาแห้งจะมาอยู่ในคุกกี้แล้วเข้ากันได้ยังไง
มันเข้ากันมากมันมีประโยชน์น้องใบตองแล้วมันให้แคลเซียมสูงมาก
น่ารับประทานมากค่ะถ้าฟังแบบนี้แล้ว
แคลเซียม โอ้แคลเซียมสูงนะคะ
เหมาะกับคนรักสุขภาพครับทานได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุแล้วบอกเลยว่าคุกกี้ปลาย่างที่นี่เปิดตลาดมาเพียงแค่ห้าเดือน

คุกกี้ปลาย่างปลาแห้งที่นี่นะห้าเดือนเท่านั้นนะที่เปิดมา
ก่อนที่จะทำคุกกี้ปลาย่างแปรรูปนะทางกลุ่มได้ทำการขายปลาสด
แล้วก็ปลาแปรรูปอื่นมาก่อนปลาตากคงตากแห้งอะไรพวกนี้
ทั่วไปแต่มันไม่ค่อยได้สร้างมูลค่าเท่าไหร่
คือราคามันไม่สูงก็เลยนั่งคิดกันเอ๊ะเราจะต่อยอดธุรกิจของเรายังไงกันดี
จนกระทั่งเกษตรจังหวัดพิษณุโลกได้เข้ามาสนับสนุนให้ไปศึกษาดูงานอย่างที่ต่าง
และทางกลุ่มก็ตัดสินใจสร้างมูลค่าเพิ่มของปลา
โดยมีนักศึกษาชั้นปีที่สี่และ
ขอไปครับนักศึกษาชั้นปีที่สี่คณะเทคโนโลยีการเกษตรและอาหารสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามพร้อมคณะและครูบาอาจารย์
คือช่วยกันคิดช่วยกันประดิษฐ์แล้วก็ช่วยกันหาสูตรมา
ใช่เป็นการบูรณาการทุกภาคส่วนมากันยกมหาวิทยาลัยเลยนะ

มาช่วยกันคิดค้นเรื่องของสูตรคุกกี้ปลาย่างและช่วยหาช่องทางในการจำหน่ายอีกด้วย
แล้วเท่านั้นไม่พอเขาช่วยอะไรอีกรู้ไหมช่วยในการออกแบบหน้าตาของคุกกี้ให้มันดูน่ากินน่าทาน
เห็นแล้วมันยั่วเยาว์น้ำลายให้ไหล

ใช่แล้วออกแบบบรรจุภัณฑ์อันนี้สำคัญนะ

เห็นปั๊บรักเลยเห็นปั๊บแล้วต้องอยากได้
นั่นคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกทำไมผมต้องพูดยากก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ครับอยากรู้วิธีการทำไหม
ลองฟังคร่าวแล้วกันว่าเขาทำยังไง
วิธีการก็คือคุกกี้ปลาย่างเนี่ยเขาบอกว่าต้องละเอียดนะ
คือละเอียดนี่คือขั้นตอนนะครับ
ควบคุมเรื่องของความหวานไม่ให้หวานจนเกินไป
อย่างที่บอกเพื่อสุขภาพไงแล้วก็ปลาย่างที่มาทำต้องเป็นปลาสร้อย
ย่างแห้งแล้วนะครับแล้วนำมาปั่นจนละเอียด
จนมันกลายเป็นผงแป้งเลยอะ มันจะได้เข้ากับตัวแป้งคุกกี้ไง โอ้ละเอียดมากจริง

ถูกต้องที่สุดน้องใบตองแล้วก็มาทำเป็นส่วนผสมของคุกกี้
พอผสมเข้ากันแล้วนะก็นำเจ้าส่วนผสมเนี่ยที่คลุกกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
แบบนี้พอมันเซ็ตตัวเป็นก้อนปั๊บนำมาปั้นใส่แม่พิมพ์
แล้วตกแต่งลายให้มันสวยงามแม่พิมพ์ก็คือเป็นลูกปลานั่นแหละ
ขั้นตอนสุดท้าย เข้าเตาอบเลยฮะใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีแค่นี้ก็ออกมาแล้ว
เป็นคุกกี้ปลาย่างมีกลิ่นหอมแบบเนยที่ใส่เนยลงไปเห็นไหม โอ้เนยสดด้วยนะคุณ
ผสมกับความหอมของปลาย่าง สุดยอดเขาขายยังไงคะคุณชนะ
เฮ้ย บอกเลยละเอียดขนาดนี้กับขั้นตอนในการทำแต่ไม่แพงอะ อืมเหรอ
กล่องละสามสิบห้าบาท สาม กล่อง ร้อย สะดวกซื้อสะดวกขายและสะดวกกินเป็นอย่างมากเฮ้ยสาม กล่องร้อย จริงเปล่า ว้า
ลองไปทานกันดูแล้วก็ลองสั่งซื้อกันได้นะครับที่ทำการกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
กลุ่มเลี้ยงปลาและแปรรูปปลาบ้านวังแร่ตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก
หรือว่าสะดวกลองจะสั่งซื้อใน เฟซบุ๊กก็ได้กับ เฟซบุ๊ก ปลาร้อยแปดบ้านวังแร่
เข้าไปดูจะมีหลายผลิตภัณฑ์ของเขาหรือว่าโทรไปกับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นให้
ใครมองไม่เห็นผมบอกไปเลยละกัน
เยี่ยม ไปเลย ค่ะ สำหรับใคร ที่อยากจะสั่งนะออเดอร์ไป ล่วงหน้าได้เลยจะสั่งมาเป็นแบบว่าขนม
เอาไว้งานเลี้ยงต่างก็สะดวกสบายเหมือนกันอร่อยดีมีประโยชน์
เป็นของฝากนะแล้วก็ได้สนับสนุนชุมชนเขาในการทำมาหากินส่งเสริมผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นด้วย
ค่ะ มาดูข้อความที่คุณผู้ชมส่งมาทักทายกันบ้างดีกว่า
วันนี้เยอะมากเลยอยากจะเชิญชวนเราไปหนองบัวหิ่งจังหวัดราชบุรีด้วย
บางคนบอกว่าอุ้ยกรุงเทพนี่แหละเพราะว่ายังมีสถานที่ที่เรายังไม่ได้ไปเที่ยวอีกเยอะในกรุงเทพ
เถียงเลยเพราะว่ามีเยอะจริงนะคะแล้วนอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมก็ยังส่งมาอีกมากมายหลากหลาย
อย่างเช่นที่พื้นที่เชียงรายก็อยากให้ไปภาคใต้โดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เขาบอกว่าอุดมสมบูรณ์ที่ท่องเที่ยวเยอะแยะใช่ดิฉันไปยาลามาแล้วอากาศดีมากคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าถ้าใครมีโอกาสอยากจะเชิญชวนนะคะโดยเฉพาะหน้าหนาวแบบนี้ อากาศเย็นมากนะไม่ธรรมดา ค่ะ
น้องใบตองเคยไปที่นี่ยัง คุณจุธารัฐแก้วแสงทองเขาแนะนำมา ที่ไหนคะ
ในเฟซบุ๊คแฟนเพจบอกว่ามาเที่ยวระยองเอ้ยไม่ใช่ระนองเพราะว่าได้แช่น้ำร้อนค่ะ
เคยไปแล้วระนองบ้านพรรังก็จะมีน้ำร้อนอะเป็นน้ำแร่ร้อนให้เราได้แช่ได้ผ่อนคลาย
บางคนเขาก็ไปเหมือนกายภาพบำบัดหรือว่ารักษาโรคอะไรต่างแบบนี้ได้ด้วยนะ
เพราะว่าน้ำผู้ร้อนมันก็จะช่วยบำบัดผ่อนคลาย
นี่คุณชิสาลองไปนี่ดูดิเขาแนะนำให้ไปที่ดาวอังคาร
ฉันเห็นแล้วเดี๋ยวตอนนี้ฉันจะชวนคุณฟรีดอมนี่แหละไปด้วย

ไปสำรวจไว้ก่อนแล้วถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวส่งคุณชนะไป

จังหวัดไหนที่ต้องไป
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจังหวัดไหน

เฮ้ย นั่นไง อะไร